เหมือนกับมีภาพที่น้องเขาถ่าย

ตามงานของเขานะฮะต้องเข้าใจปรากฏว่า
จของไอจีของน้องเขาเนี่ยมีคนตามอยู่ประมาณสักสองแสนกว่าคน สองแสนกว่าคนนะครับ ก็เยอะนะ โอ้เยอะนะเว้ย
เป็นภาพการพูดคุยกัน
ระหว่างผู้ชายคนหนึ่งกับตัวน้องเขานั่นน่ะคือ

เขาว่าอย่างนั้นนะเพราะว่าเพราะว่าคุณเห็นไหม
มันจะมีขึ้นมาเลยเป็นรูปของคุณอาร์ตอยู่
นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพระสุทธิ์

ก็คือเป็นการพูดคุยกันนะครับระหว่างสองคนนี้

พอดีผมเมื่อวานเข้าไปดูพอดี

ผมอาร์ตนะครับอยากติดต่อเรื่องงาน
แอดไลน์ไปเพื่อนเต็มอะครับรีวิวของไม่ทราบว่าแอดทางไหนครับ
คุณโบกิเขาก็ตอบบอกว่าโบกิค่ะ
หลังจากนั้นนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับวัน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
คุณอาร์ตก็บอกว่าบล็อกไลน์เหรอลิง

ทีนี้ทางคุณบูกิก็บอกว่าเปล่าเย้ย

แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไม่จริงให้ดูในเฟซไหมนั่นมีมางั้นมาอีก
ก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้น
เพราะว่านะฮะมันมีข้อความหนึ่งซึ่งทำให้สาวโบกิเนี่ยเขาโกรธ

เสลอนะไม่ต้องติดต่อมาแล้วครับ
คือเรื่องของเรื่องอาจจะตอนแรกอาจจะให้โพสต์
เพราะอาร์ตเนี่ยขายครีมอันนี้พูดตรง

เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณโบกิก็เลยบอกว่า

เคยทักไปเหรอบ้าป่ะคุณเบอร์ก็เป็นคนขอไลน์เป็นคนขอเอง
ตั้งแต่มีไลน์มาไม่เคยทักไปเลยสมองเสื่อมเหรอ
ขอเองคุยเองอยู่คนเดียวมีหน้าบอกว่าไม่ต้องมาขอตลกป่ะ
ตลกป่ะแล้วหลังจากนั้นเขาเขามีการโพสต์ข้างล่างนะครับ
ตลกป้านี่คิดตัวเองเป็นดาราทำอะไรก็ได้เหรอ
เป็นดาราไม่ใช่พระเจ้านะคะนี่นี่ไม่ใช่ในหนังนะ
ดูเลือกได้เนอะตื่นไหมฮา
หล่อก็ไม่ได้เป็นพระเอกสำหรับทุกคนนะคุณ
ติ่งไม่ต้องมาด่ามีอีกเยอะฉันไม่มโนค่ะ

เพราะว่าการที่เขาคุยกันเนี่ยไม่ได้คุยผ่านไลน์

คนที่มีไอจีเนี่ยนะครับ บาง คนอาจจะยังไม่ ทราบจริงๆ พวกนี่ไง

เพราะว่าไอจีเนี่ยมัน ของคน ของใครของคนนั้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการยืนยันการันตีเลยว่า

แล้วมันหลุดมาได้ไง นี่ไงแม่เนี่ยหมายถึงว่าเราก็จะเนี่ย
พี่หนุ่มของหนูก็มีคนติดต่อมาเยอะมาก

แต่พี่เป็นคนที่สวดมนต์น้องอย่าส่งอะไรมาอย่างนี้

หลังจากนั้นคุณอาร์ตก็ได้มีการออกมานะครับ

ของคุณอาร์ตนะฮะเขาก็มีการออกมาพูดเลย
คือคุณอาร์ตเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเหมือนกันว่า
เรื่องทั้งหมดมันความผิดของเขาอาร์ตก็พูดตรง
ก่อนอื่นอย่าโทษใครเลยครับผมผิดเอง

มันเป็นคนไม่พูดรู้เพราะว่าอาร์ตเป็นคนที่พูดอะ
มันไม่ได้เป็นผู้ชายที่พูดหยาบคายเท่าที่สนิท

พูดสิ หรือถ้าอ่านไม่ได้

เป็นผู้ชายที่ฉันรัก เออ นี่มันไม่ใช่ภาษาผม

ว่าเคยคุยถามว่าเคยฟังฉันสิ
ถามว่าเคยคุยไหม

โทรศัพท์ผมเพิ่งอัพเครื่องเมื่อวาน

แต่ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อตามนี้นะครับ
และได้คุยและขอโทษกับเจ้าตัวเขาแล้ว

เรื่องเผือกขอบคุณทุกกำลังใจ

ฝันดีนะครับ ฝันดีแล้ว นะฮะก็จะมี
คุณอาร์ตก็มีการยอมรับอยู่แล้วว่าเป็นเขาจริง
แต่ว่าเขาบอกเขาไม่ได้โพสต์แต่ว่าเขาเอาโทรศัพท์ไปซ่อม
หลายคนก็มาบอกว่าโอ้โหหัวถลอกหมดแล้ว

แต่ทีนี้ไอ้คำว่าเสลอเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันมันเป็น
ไม่บางคน เอางี้ดีกว่าผมพูด

แค่คำว่าเสลอไม่เห็นจำเป็นต้องแคปแล้วก็มาลงแบบนี้เลยอะ เออใช่

ก็เหมือนกับคำพวกนี้อยู่ที่ว่าพูดกับใครแล้วมันจะรุนแรง

เขาไม่ได้หิว หมายถึงว่าถ้าผู้ชายหิวอะ
เหมือนเธอไปไดเล็กในไอจีพวกพิตตี้
เธอก็ทำประจำไม่มีไม่มีอ๋อสถาบันครอบครัวกูโดนด่าอีก

มดดำก็น่ารักอะออกรับแทนอาร์ตมากเลยอยากได้เนอะ
แต่นุ่มกลับกันจริงผมรู้สึกจริงว่าจริงแล้วโลกสมัยนี้มันจะอยู่ยาก
การที่แคปแล้วก็มาแฉกันเนี่ยนิดหน่อยและอีกอย่างหนึ่งนะน้องคนนี้ก็เล่นละครอยู่กับทางช่องสามทางบอร์ดแคสต์ด้วย

แล้วคุณอาร์ตเนี่ยพี่หน่องลูกชารักมาก

เดี๋ยวจะมีปัญหาอะไรกันตามมาต้องมาดูกันต่อไป

เวลาสิไม่ผมอยากเห็นไงเพราะว่าคุณโบกีเนี่ยเพิ่งเล่นละครไอ้น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ของบอร์ดคาส

คุณอาร์ตนี่ก็ถือเป็นลูกรักของคุณหน่องเป็นเจ้าของบอร์ดคลาส

ติดตามกันต่อไปพรุ่งนี้กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่นะฮะสงการเรายังอยู่กันนะฮะ
กินทุเรียนเลยอะฉันโลใหญ่เลยอะ มามา ขอบคุณนะมาอีกป่ะเนี่ย มาอีก